ต่อกันที่สาวอีกคนนึงบ้างดีกว่านะคะปูปรายา
หลายคนบอกว่าเธอหายหน้าหายตาไปเพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศนั่นเองนะคะ
ล่าสุดเธอกลับมาแล้วนะคะก็เมื่อวานช่วงกลางกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
กลับมาก็ทำตามระเบียบนะตัวของปูเองค่ะ
กักตัวเองนะถึงสิบหกวันทีเดียวแต่ล่าสุดเจอดราม่าไปอีกรอบ
เขาดราม่าอะไรกันเดี๋ยวมาดูหน่อยค่ะเปิดประเด็นดราม่าจากเพจดังจอมแฉค่ะ
บอกว่าแสดงตัวด้วยจ้าเป็นดาราเนี่ยอย่ากลัวไม่มีงาน
การรับผิดชอบสังคมเนี่ยเก๋กว่าเยอะอันนั้นเขาว่าแบบนั้น
พร้อมโพสต์รูปจากเฟซบุ๊คบุคคลท่านหนึ่งค่ะที่มีภาพไทม์ไลน์
บรรยายไว้ว่าพี่ชายของเธอเป็นคนใกล้ชิดของดาราคนนึง
พี่ชายเพิ่งติดโควิดแต่ดาราสั่งให้เงียบไว้
เพราะว่าดารากลัวไม่มีงานทั้งที่ไปเจอคนมาเยอะมาก
แบบนี้เหมือนเป็นการไม่รับผิดชอบสังคมเออนะคะคอมเมนต์เนี่ยก็มาแบบรัวๆเลยจ้ะเดากันไปใหญ่
มากหน้าหลายตา นี่เลยมาออกที่ปูไปยานั่นเอง และคนสงสัยเอ๊ะ ปูไปยาหรือเปล่ากลับมาจาก
ต่างประเทศเลยนะคะงานนี้ร้อนจนสาวปูต้องออกมา
ประกาศชัดว่าไม่ขอทนอีกต่อไปเธอเนี่ยได้โพสต์เขียนไว้เลย
นะคะปลอมค่ะ เตรียมฟ้องนะคะก่อนเขียนข่าวเช็คข้อมูลก่อนที่จะนี่ไง
กล่าวหาเธอเนี่ยทนโดนด่าทุกเรื่อง แต่ทำแบบนี้ไม่ถูก เออ
ตอนนี้รู้ตัวเจ้าของเฟสนะคะเฟซบุ๊กเนี่ยที่เอามาโพสต์แล้ว
เธอเนี่ยจะฟ้องทั้งเจ้าของเฟซบุ๊กแล้วก็เพจที่สร้างการเข้าใจผิด
ด้วย รวมถึง account ที่ ดี เอ็ม เข้ามาขู่เข็นมาคุกคามเธอต่างๆ นานาด้วยค่ะ
เธอเองนะคะยังบอกต่อไปอีกด้วยว่าเสรีภาพของคุณไม่ควรเบียดเบียน
เสรีภาพของชีวิตคนอื่นเธอบอกไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ทิ้งท้ายไว้แบบ
ฟาดค่ะว่าถ้ามั่นใจในสิ่งที่พูดก็ไปเจอกันที่ศาลเออนะ
นี่เป็นประเด็นเพราะว่าอะไรมีดราม่าก่อนหน้านี้ปูปายาไม่เคยออกมาพูด
ไม่เคยออกมาตอบโต้นะคะแต่อันนี้เป็นประเด็นที่ อันนี้มันร้อนแรง
อยู่ไม่เฉยสถานการณ์ที่ไม่ควรจะนิ่งเฉยด้วย
ก็ควรจะรับผิดชอบต่อสังคมเธอเองก็บอกว่า
เธอจะยอมโดนด่าอย่างนี้ได้ไงทัวร์ลงขนาดนี้คุณคุณจะทนไหมล่ะ
ไม่อะ ส่วนกรณีของไทม์ไลน์จากที่เพจเอาโพสต์นะคะ ปูเนี่ยยืนยันว่าของปลอมค่ะ
ให้รอไทม์ไลน์จริงแล้วกันหลังจากนี้เนี่ยผลตรวจหาเชื้อของเธอนั้นเป็นลบนะคะ
แต่เธอเนี่ยก็ขอกักตัวต่อไปอีก สิบสี่ วันคุณผู้ชมค่ะ ในขณะที่เพจต้นเรื่องลบโพสต์นี้ทิ้งไปแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ขึ้นแก้ข่าวว่าโพสต์นั้นเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับปูไปรยาค่ะ
เพราะว่าในโพสต์ก็ไม่ได้บอกชื่อใครว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ที่เดาๆกันคือมาจากคอมเมนต์ข้างใต้นั่นแหละนะคะ เธอก็ยืนยันนะสำหรับปูปยากลับมาจากเมืองนอกมีการกักตัวถึง สิบหก วันอย่ามากล่าวหาเธอ
เธอบอกว่าเธอมีเอกสารหลักฐานชัดเจนนะในการที่แคนเซิลทุกงานที่ได้รับมาก่อนหน้านี้เธอไม่ได้รับงานเลยเพราะกักตัวอยู่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเอามา